กิจกรรมดีของสมาคมกีฬาวอเล็กบอลนะครับ
วันนี้ก็ไปสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กที่สถานพินิษฐ์นะครับ

ก่อนที่จะมีการสอนน้องกันกับการเต้นของปลื้มจิตถิ่นขาวครับ
ได้ยินเพลงนี้แล้วห่างจากมหาวิทยาลัยไปนานมากนะครับ
สมัยเรียนเพลงนี้นี่เต้นกันแทบจะทุกคนเลยนะครับ
ก็เป็นการสร้างแรงบันใจให้กับน้องจากสถานพินิษฐ์นะครับ
ซึ่งก็เป็นโครงการของทางสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
ร่วมกับกรมพินิษฐ์แล้วก็คุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรม

ช่วงเช้ามีการสอนทักษะเบื้องต้นในการเล่นวอเล็กบอลนะครับ
โดยนักกีฬาหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่
ก็คือวิรวัตรอภิญญาพงศ์เปียนุษยแป้นน้อย
แล้วก็ถ้าดาวนึกแจ้งร่วมในงานนะครับ
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมวอเล็กบอลก็บอกว่า
พร้อมที่จะผลักดันเด็กเยาวชนในสถานพินิษฐ์
ให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักกีฬาในอาชีพแน่นอนนะครับในอนาคตครับ
ก็ในส่วนของสถานพินิษฐ์เนี่ยนะครับ
เราก็คุยกันกับท่านอธิบดีไว้นะครับว่า
เรายินดีที่จะมาเริ่มตั้งแต่การให้
การอบรมผู้ฝึกสอนนะครับของสถานพินิษฐ์นะครับ
ซึ่งก็ทราบว่ามีผู้ฝึกสอนที่จบมาจากภาระอยู่
จากด้านภาระศึกษาเนี่ยอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ผมคิดว่าก็คงจะต่อยอดได้
และอีกส่วนหนึ่งเมื่อสามารถพัฒนา

เขาก็คงไปพัฒนาเด็กให้มีคุณภาพได้